เมื่อคืนเป็นการฉลองปีใหม่อย่างตระกาลตาครับ
สมกับการรอคอยมีการจุดพลุทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย นัด ในงาน Thailand Countdown

เที่ยวทั่วโลก และปักหมุดให้งานเขาดาวของประเทศไทย อยู่ในปฏิทินการเขาดาวของโลก พร้อมเลือกประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กมลวรรณ การีพัฒน์